สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สังเวียนข้ามรุ่นครับ
เวทีที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยครับ จะต้องสู้กันด้วยเสียงเพลงครับ
และฟาดฟันกันด้วยคะแนนข้ามรุ่นครับ
ยิ่งร้องเพลงห่างจากยุคของตัวเองครับยิ่งได้คะแนนมากขึ้น
เพราะนี่คือรายการร้องข้ามรุ่น
เจอกับผมแมทธิวดีนได้ครับ ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
และสำหรับแชมป์รายการร้องข้ามรุ่นครับ จะได้รับรางวัลสุดพิเศษนั่นคือ
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท ใครจะเป็นผ
เจ้าของท่าเต้นต่อตัวในตำนานนะครับ
พวกเขามีโชว์สุดพิเศษมาให้เราชมในวันนี้จะเป็นใคร
ไปเจอกับพวกเขากันได้เลย เชิญ

ย โอ้
ที่นึงก็แย่ลุกก็ได้มาติดยังกันมาดมฝุ่น
หัวจี๊ดจี๊ดโอ้โทรศัพท์ก็มาเสียสิเนี่ย
ไม่ว่าเธอได้แต่นี่อยู่ที่หมอชิดนะ
เหงื่อแตกซิกเหงื่อแตกซิกหน้ายังก็สิ
คุณแม่ยังไม่กลับฮันนีมูนคุณพ่อพี่ก็ท้อแต่พี่ไม่เบี้ยวแน่

ไอเราก็รอ ซะจนอ่อนใจ
อะโดเอ้ยไม่บอกอีแม่มา
ขอ ไว้เราให้รอรอเสียจนน้ำตาตกใน

ไม่บอกให้แม่มาขอ ให้เราก็รอ เสียจนอ่อนใจ
โธ่เอ้ยไม่บอกให้แม่มาขอปล่อยเราให้รอ ฉันจะมันมาตรงไหน
มาสู้กันเร็ว

หน่อยขึ้นหน่อย ไม่บอกให้แม่
พอ ไอเราก็รอ สิจนอ่อนใจ
โยเอ้ยนี่บอกอีแม่มึงขอ ไว้เราให้รอ จนน้ำตาตกใน

โธ่เอ้ยนี่บอกให้แม่มาขอ ไอ้เราก็รอ เสียจนอ่อนใจ โธ่เอ้ยนี่บอกให้แม่มาขอ ไอ้เรารอรอจนน้ำตาตกใน โธ่เอ้ย ว้าว

เป็นกับใบ้ชื่อเพลงอะคนก็รู้

ไม่งานกล้ามค่ะพี่

เพราะว่าเราเป็นรุ่นเป็นรุ่นที่แบบ

เป็นเดบบี้ เป็นลมเป็นลมอยู่ในรถหน้ามืดเฮ้ยฉันไม่ได้เลยว่าน้องไม่ต้องกินแห้วไม่ต้องไป
ถึงพี่เย่ก็ไม่หวิดเฮ้ยรักพี่ปึกรักพี่ปึก please อย่างนี้สั้นพี่ก็เตรียม สินสอดมาตั้ง พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพี่ตกงานเดี๋ยวพี่ตกงาน โอ้โหทุ่มทุนให้เกิดเชื่อแล้วเชื่อแล้วว่า เป็นแฟนเพลงแฟนเพลง พี่สอนได้ไหม ลองต่อตัวไหมลองต่อตัวไหม เอาไง

เว้ยเขาเกี่ยวได้เว้ย เอ้ย บอกให้แม่มาขอ ได้ไง

มันเหมือนจะง่ายแต่ว่าเหมือนจะเทลงไปข้างหน้า
ครับต้อง ใช้ เกรง ใช่ ใช่ ไหมมันต้อง balance แบบว่า
ตรงกล้ามเนื้อท้องนิดหนึ่งค่ะ อ๋อยากเลย

ระวังนะ

ค่ะ เดบบี้ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีลูกสาวแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้น้องเลียนะคะ ก็สี่ขวบแล้ว ค่ะ ค่ะ สี่ขวบ แล้ว เอาขามาเกี่ยวคุณพ่อคุณแม่หรือยังฮะ อ่ายังค่ะ เพราะว่าขา
ตอนนี้ปีนี้ขอโฟกัสเรื่องของซิงเกิลใหม่ของบาซูครับ
เรา กำลังจะมีซิงเกิลใหม่กัน เยี่ยม

หน้าบ้านเลยใช่ ไหมคะ โอเคได้เลยได้เลยค่ะ เอาหน้าบ้านเลย
ก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก่อนไปครับ อยากให้กรรมการของเราชูคะแนนให้ดูหน่อยว่าให้เท่าไหร่

สู้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เรียกว่าเวลาไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้จริงๆครับ

ฟังกี่ครั้งก็ต้องลุกขึ้นเต้น
เอาล่ะครับ สนุกสนานกันพอสมควร

ผ่านเข้ารอบไปแล้ว สี่ คน สี่ สไตล์
และในวันนี้กับสมรภูมิการต่อสู้

ที่จะคว้าตัวเข้ารอบใบสุดท้ายไปครองได้สำเร็จ
ระหว่างมดแดงหนุ่มใหญ่สายอารมณ์
มดแดงเป็นคนมีศักยภาพสูงมาก

บอกเลยว่าคราวเนี้ยเป็นคราวซวยของหนูจริงๆ

ต้องออมมือให้หนูนะคะ เพราะว่าหนูพร้อมสู้ได้แน่นอนค่ะ
หรือจะเป็นนุ่มพันร็อกปันปัน
ผู้คว้าคะแนนสูงสุดจากรอบออดิชั่น

ผมจะสู้ครับ ปันปันไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วครับ
ต้องยอมรับเลยนะเก่งมากเลยค่ะ เก่งมาก
จะใช่คนที่คุณเชียร์หรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาด
กลับสู่รายการร้องข้ามรุ่นกับรอบ battle สาย A กลุ่มที่ ห้า
หนึ่งในสามคนนี้ครับจะมีเพียงคนเดียวที่คว้าตั๋วเข้ารอบใบสุดท้ายไปครอบครอง
จะเป็นใครจะใช่คนที่คุณเชียร์หรือไม่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละฮะ เราเริ่มจากคุณมดแดงนะครับ เข้ารอบนี้มาด้วยคะแนน สองร้อยสิบห้า คะแนนครับ
เป็นความหวังของชาวโคราชนะฮะวันนี้มาลุยกันครับ
อันดับ สอง ของกลุ่มครับ คุณลูกปัดครับอายุ สิบสี่ ปีนะครับ
และน้องปันปันครับอายุ สิบสาม ปีเข้ามารอบนี้ด้วยคะแนนสูงที่สุด
จากผู้เข้าแข่งขันทุกท่านในรอบออดิชั่นนั่นคือ สามร้อยสาม คะแนนครับ
เราต้องการแชมป์ของกลุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับ สาม นะครับ
คุณมดแดงจะเจอกับอันดับสองของกลุ่มนี้คุณลูกปัดนั่นเองครับ
ส่วนคุณปันปันจะต้องรอชิงกับใครสักคนนะฮะจากสองคนนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเชิญปันปันและลูกปัดประจำที่ก่อนเลย
ได้เวลาเปิดศึกชิงตั๋วเข้ารอบใบสุดท้ายของสาย เอ แล้วครับ
เปิดสนามด้วยพี่ใหญ่สุดในกลุ่ม นักร้อง size big จากปากช่อง
มดแดงสมพงษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ผมรู้สึกว่าผม ทำการบ้านมาดีกว่ารอบที่แล้ว
คำติคำชมจากรอบที่แล้วเนี่ยเอามาใช้ในรอบนี้ครับ
พอได้รู้ว่าเราจะต้องไฟกับน้องลูกปัดเนี่ย เราก็รู้สึกว่าอะออมๆให้น้อง

จากเพลงนี้ครับคุณจะมีคะแนนข้ามรุ่น สิบสอง คะแนน เท่านั้นนะฮะ ครับ

เอาละครับ มดแดงต้องร้องเพลงนี้ให้ดีที่สุดครับ
เพื่อคว้าคะแนนรวมตั้งต้นให้สูง
ยากต่อการโค่นล้มจากลูกปัดให้ได้

ก็เพราะว่าส่วนตัวชอบเพลงนี้ตั้งแต่ปล่อยออกมา
มีคะแนนข้ามรุ่นอยู่ในมือแล้วเนี่ยสิบสองคะแนน
แต้มต่อ สิบสอง คะแนนจากเพลงกบ
เมื่อรวมกับคะแนนร้องจากกรรมการ
จะเพียงพอต่อชัยชนะที่มดแดงต้องการหรือไม่

เรื่องเลย ขอแค่อย่าไป

พวกเราได้เห็นครับ คุณ ร้อง ad-lib

ท่อนที่ต้องฮูฮาฮือฮือเนี่ย
ผมรู้สึกว่าเออ เหมือน

คุณอินอยู่จริง แต่ผมจะ

ท่อนก่อนฮุกอะ เออแปลกใจ
มากทั้งที่แบบท่อนฮุกจร

มันไม่สม่ำเสมอ ซึ่งไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะเขิน มันเป็นเพราะไม่มั่นใจ มันเป็นเพราะคิดอะไรอยู่
ความรู้สึกแบบนี้ละล้าละลังเนี่ยมันเกาะคุณอยู่ดังนั้นเนี่ยลองลองเอาใหม่ครับ
ให้มันออกมาดีกว่าไม่ปล่อยมันออกมาแล้วมันดูละล้าละลัง
เคยสังเกตไหมว่า ท่อนที่ตัวเองร้องได้สูงและร้องได้ถึงคือท่อนที่ตัวเองอ้าปากเยอะๆอะ
ตอนนี้มันมีคำว่ามืดมิดไม่เข้าใจ ไม่ ทำไมถึงไม่เข้าใจทำไมไม่ไปเลยอะ
มันถึงได้อะมันไปได้เลยนะ แค่อ้าปากเยอะๆอะเราปล่อยมันเลยค่ะเนาะอย่ากักอย่ากัก
ลองดูครับ เราพอใจในระดับที่เราทำได้ครับ แล้วก็มาลุ้นคะแนนของเราอีกทีหนึ่งนะฮะ
ว่าคะแนนของเราเนี่ยจะไปสู้รบปรบมือกับน้องลูกปัดได้หรือเปล่า
มาลุ้นกันครับ ผลงานเพลงกบของมดแดงสมพงษ์ที่มีแต้มต่อ สิบสอง คะแนน เขาจะได้คะแนนรวมไปเท่าไหร่กันแน่
สำหรับเพลงนี้คะแนนของคุณคือ

ถือว่าใช้ได้ครับคุณมดแดง
มดแดงตั้งกำแพงคะแนนไว้ได้ที่ สองร้อยสี่สิบสาม คะแนน

ถ้าลูกปัดเลือกเพลงมาดี
เรียกได้ว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
เอาละครับ ขอเชิญคุณลูกปัดลงมาเลยนะครับ
ถึงเวลาสาวน้อยสายดีว่าวัย สิบสี่ ลงมาโต้กลับแล้วครับ
เพื่อตั๋วเข้ารอบใบสุดท้าย ซึ่งเธอเองถึงจะยังเป็นเด็ก
แต่ก็มีทีเด็ดไม่แพ้ผู้ใหญ่เหมือนกัน
เพราะผลงานข้ามรุ่นของเธอในรอบออดิชั่น
ถือว่าจัดเต็มครบทุกศักยภาพ ทั้งร้องและเต้น
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง
สายตากรรมการ เธอก็ยังมีจุดที่ต้องพัฒนาพอสมควร
ลูกปัดไปดีไซน์ท่าเต้นให้เหมือนกับบรรยายทีละคำพูดของเนื้อเพลงเลยอะ
คือมันดีแต่ว่าความเห็นผมนะผมว่ามันไม่เข้ากับเพลงนี้
ในรอบนี้ลูกปัดขอแก้เกมใหม่เปลี่ยนจากสาวน้อยผู้แสนสดใส
มาในลุคใหม่เป็นนางพญาพร้อมฟาด
ผลงานของพี่มดแดงในวันนี้นะคะ พี่มดแดงร้องแข็งแรงแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ
แต่ว่าในวันนี้นะคะก็มีจุดด้อยตรงที่ว่าพี่มดแดงยังร้องไม่ถึงโน้ตค่ะ
และในจุดจุดนี้นะคะก็เป็นแผลที่เปิดช่องให้หนูทำคะแนนค่ะ
เพราะหนูกล้าใส่กล้าเล่นค่ะ รับรองว่าพี่มดแดงหนาวแน่นอนค่ะ
คุณต้องการมากกว่า สองร้อยสี่สิบสาม คะแนนครับ เพื่อที่จะมีสิทธิ์ไปดวลกับน้องปันปันครับ

เพลงที่พักใจครับเพลงของ พี่มิ้นท์มาริวัน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ฮะ
โอ้โหทำให้มีคะแนนข้ามรุ่น สิบหก คะแนนนะครับ
โห เรียกว่าแต้มต่อไม่ทิ้งห่างกันเท่าไหร่ครับ
กับคะแนนข้ามรุ่นจากเพลงขอเพียงที่พักใจ ลูกปัดได้ไป สิบหก คะแนน
เพลงที่หนูได้เลือกมาในรอบนี้นะคะ เป็นเพลงสายดีว่าค่ะ โชว์พลัง ซึ่งเป็นเพลงที่หนูถนัดค่ะ
ซึ่งยกแรกมดแดงกับลูกปัดต้องมาสู้กันก่อน และมดแดงเปิดฉากสู้ไปแล้วได้ไป สองร้อยสี่สิบสาม คะแนนกับเพลงกบ
ปัน วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ

เพลงที่หนูได้เลือกมาในรอบนี้นะคะ ก็ฉีกแนวกับเพลงที่หนูได้ร้องในตอนออดิชั่นค่ะ เพราะว่าเพลงนี้นะคะ
เป็นเพลงสายดีว่าค่ะ โชว์พลัง ซึ่งเป็นเพลงที่หนูถนัดค่ะ และเพลงนี้นะคะก็ทำให้หนูได้คะแนนข้าม
มาถึง สิบหก คะแนนค่ะ จะเป็นยังไงนั้นรอติดตามชมนะคะ

ถือว่าร้องยากครับ อารมณ์เพลงต้องเข้มข้นถึง
ใจ แต่ต้องคงไว้ซึ่งความน่าสงสารไปเอา
ช่วยสาวน้อยคนนี้กันได้

เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม

ฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ
อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมาน
เปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง
ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครอง
มีเจ้าของจับจองมาไว้ก่อน
ขอสอบเพียงเล็กๆที่จะพอซุกนอน
ตื่นขึ้นมาก็พร้อมจะจากไป
เพื่อนเธอ
ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครอง
มีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อ
ขอซอกเพียงเล็กๆที่จะพอซุกนอ
ตื่นขึ้นมาก็พร้อมจะจากไป จะจากไป กรรมการคิดยังไง

คุณซานิ ฮะ ไม่ได้เขียนอะไร

งเหมือนกันนะเมื่อกี้ แบบ น้องกำลังสับสนว่าเพ
น้องรู้แล้วเหรอว่าความเหน็บหนาวเป็นยังไงเนี่ย
เข้าใจเพลงเนาะน้องเป็นเป็นเด็กที่เข้าใจเพลงค่ะ
แล้วก็แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ได้สวย
เช่นคำว่าครอบครองเขามีลูกเล่นบางอย่าง
เหมือนเป็นเสียง เสียง เอื้อน เสียงคลายหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ เอื้อน เอื้อน ถ้าหากใจเธอ
มันจะมีพลาดแค่บางคำ เพราะว่ามันอาจจะลูกเล่นเยอะใช้แรงเยอะเหมือนกันเพลงเนี้ย
แต่ว่าโดยรวมแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้เขียนคอมเมนต์อะไรเลยอะ
ก็ชอบค่ะ เออได้อาจารย์พูดดีกว่างงไปหมดแล้วเนี่ย อือฮึ
ชอบจินตนาการ รู้สึกได้ว่าเขาเข้าใจเพลงในระดับหนึ่ง
อาจจะไม่ลึกเท่าผู้ใหญ่ที่แบบอายุมากแล้วประสบมีประสบการณ์แบบจริงๆ
แต่ว่าเขาเข้าใจนะ เข้าใจแบบแบบเขาอะ อาอาจจะแบบตามอายุ อือฮึ อ่าฮะ
ความเหงาความหนาวความถูกทอดทิ้งความไม่มีค่าเขาถ่ายทอดออกมาได้แบบตามวัย
น้องลูกปัดสามารถถ่ายทอดออกมาได้แล้ว skill ในการร้องก็ดีด้วย

ถึงว่าถึงจะไม่ฟาดแรงแต่ฟาดถูกจังหวะ

ท่อนที่ทำได้ดีประโยชน์ที่ทำได้ดีทั้งหมดในเพลงนี้

มาพลาดในตรงท้ายที่เราที่เราดัดของเราเอง

ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงแล้ว มีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแต่ว่าโดยรวมแล้ว
ถือว่าดีนะครับ หนูก็ลุ้นนะคะว่าจะได้คะแนนมากกว่าของพี่มดแดงหรือเปล่า
เพราะว่าพี่มดแดงในวันนี้นะคะทำผลงานออกมาได้ดีเลยค่ะ
แต่หนูก็มั่นใจในตัวเองนะคะว่าหนูสามารถชนะพี่มดแดงได้แน่นอนค่ะ
เรากำลังหาผู้ชนะจากที่ สาม และที่ สอง ของกลุ่มนี้ครับ เพื่อที่ไปชิงแชมป์กลุ่มกับน้อง
คะแนนที่คุณทำได้ในรอบนี้คือ
คุณทำได้ คือ คือ คะแนน
ที่คุณทำได้ในรอบนี้คือ สองร้อย สองร้อย แปดสิบสอง คะแนน ยินดีด้วยครับได้เข้าไปชิงแชมป์กลุ่มนี้ครับ
คือหนูดีใจมากๆเลยค่ะ
คะแนน สองร้อยแปดสิบสอง คือคะแนนที่มันเกินคาดของหนูมากๆเลยค่ะ
กับตินัน มาโหดทั้งคู่ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมครับ กับยกชี้ชะตาที่กำลังจะมาถึง แชมป์กลุ่ม ห้า จะเป็นใครกันแน่ ระหว่างลูกปัดศิรพัฒน์สู้กับปันปันกับตินัน ถ้าดูจากความสาม
วันนี้เธอก็มาในเวอร์ชั่นอัปเกรด มาดนางพญาสายดีว่า
ที่จะพอสุขนอน ตื่นขึ้นมาก็พร้อมจะจากไป ทั้งพลังเสียงอารมณ์เพลง เทคนิคการร้องจัดหนักจัดเต็ม
ก็อย่างที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้เขียนคอมเมนต์อะไรเลยอะ
ในขณะที่ปันปันก็อัดแน่นไปด้วยคุณภาพคับแก้ว
การันตีด้วยคะแนนรวมอันดับหนึ่งจากรอบออดิชั่น
ช่างทำรุนแรงเหลือเกิน เกินใจของคนจะทน ต้องร้อนรนตะเกียกตะกายอยากจากลาคน ทั้งคน ทั้งพลังเสียงอารมณ์เพลงและเทคนิคการร้องมาเต็มเช่นกัน
สูงที่สุดเลย สามร้อยสาม คะแน
ผมดีใจมากเลยครับที่ผมทำคะแนนได้มากที่สุดในรอบออดิชั่น
ครับ รอบนี้ผมก็จะทำให้สูงสุดเช่นกันครับ
อาจจะมีสิทธิ์ได้อีซูซุก็เป็นได้นะครับ
ยกเดียวรู้เรื่องตัวต่อตัวเพลงต่อเพลง
กับคะแนนข้ามรุ่นที่เป็นแต้มต่อสำคัญต่อชัยชนะ
ก็อยากจะฝากบอกถึงปันปันว่า
อย่าประมาทนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะได้คะแนนเยอะที่สุดในรอบออดิชั่น

ลูกปัดอาจจะได้เป็นคะแนนเยอะที่สุดในรอบนี้ก็ได้
แล้วเจอกัน รอดูอาวุธของลูกปัดได้เลย
ลูกปัดหรือปันปัน ใครจะเหนือกว่ากัน
มีโอกาสร้องอีกหนึ่งเพลงเพื่อชิงแชมป์กลุ่มกับน้องปันปันครับ

อยากหยุดเวลาค่ะ อยากหยุดเวลา

ซึ่งเก่ากว่าเพลงเมื่อกี้ที่ร้องอีกนะฮะเก่าก เก่า
โอ้โหทำให้มีคะแนนข้ามรุ่นตั้งอยู่ที่ สิบแปด คะแนนนะครับผม
ลูกปัดเดินหน้าฟาดไม่ยั้งครับ
ด้วยเพลงที่จัดว่าโหดอีกหนึ่งเพลง
เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงไม้ตายที่หนูเอาไว้สู้กับปันปันโดยเฉพาะเลยค่ะ
เพลงนี้กับคะแนนข้ามรุ่น สิบแปด คะแนน
เธอจะสามารถทำคะแนนรวมมากพอ
ที่จะข่มขวัญปันได้หรือไม่

เลย ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล
ฟ้าใกล้จะรุ่งสาง
เริ่มมีแสงรำไร
รู้ว่าใกล้เวลา
จากกันแสนไกล
หัวใจเริ่มสลาย
แต่จะทำเช่นไร
อยากจะร้องไห้ อยากให้

เดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย

อยากมองหน้ากัน
อยากหยุดวันเวลานี้ไว้
นานเท่านานก่อนจากกันขอ
เพียงให้เวลา
พูดจาสักคำ
แล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย
รู้ว่าใกล้เวลา จากกัน แสนไกล
หัวใจเริ่มสลาย
แต่เธอคงต้องไป
ร้องไห้ อยากให้เว
จะช้า ขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้า กัน
อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านาน
ก่อนจากกัน สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่
เคยมีใคร รักได้
อย่างนี้เช่นเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ อยากจะ
ร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย
อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้
เท่านั้นก่อนเธอต้องไป คุณปราณีครับ อะต้องยอมรับ

แรกก็คือพี่ซันนี่ฟังเพลงเอ่อของพี่มิ้นรอบที่แล้ว มันมันมีเสี

ว่าเพลงนั้นหรือเปล่า ก็เลยมีเสียง

ตอนนี้คือมือมันมือมันจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อยากจะร้องไห้
ไม่จำเป็นที่ว่าทุกอย่างมันจะต้องพอขึ้นสูงแล้ว ต้องตลอดเวลา

ผมขอถอนคำพูดที่เพลงที่แล้วบอกว่า
เรายังไม่ร้องให้มันเป็นตัวเอง
เพราะเพลงนี้ไม่มีคราบใครของต้นฉบับเลย
คือเรารู้สึกได้ว่าคุณเลือกที่จะใช้วิธีที่ที่เป็นตัวเองละ
จุดประกายให้เห็นว่าโอ้โหอนาคตยาวไกลแน่นอน
เริ่มต้นมาถูกทางแล้วนะครับ
เพราะว่าในต้นฉบับก็ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้ทำอย่างนี้นะ
แล้วท่อนต่อมาเนี่ยมันเป็นเสียงแผ่ว
ซึ่งไอ้ความอ่อนล้านั้นก็เหมาะกับไอ้ประโยคต่อไปในเพลงพอดี
ซึ่งซึ่งมันเลยมันเลยถูกต้องไปหมดนะครับ
คงเห็นพ้องต้องกันแล้วล่ะว่า เพ

ช่วงที่ทำให้จดจำก็ทำได้สมบูรณ์แบบมาก
อาจจะมีตอนจบที่ปล่อยเสียงมาหนาเกินไปนิดหนึ่ง
ก็ไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าตำหนิอะไร
ต้องบอกว่าเพลงนี้ร้องได้ดีมากๆครับ
สุดยอดครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณลูกปัดครั
ขอบคุณค่ะ พอ
เวลาคณะกรรมการนะคะคอมเมนต์แบบนี้นะคะ
หนูก็รู้สึกว่าเออหนูพอมีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะปันปันได้ค่ะ
และเพลงนี้นะคะก็มีคะแนนข้ามรุ่นตั้ง สิบแปด คะแนนค่ะ
น่าจะเยอะกว่าปันปันแน่นอนค่ะ
หนูมั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะว่าจะสามารถชนะปันปันได้ค่ะ
คะแนนที่คุณทำได้ คือ
ฟังจากคอมเมนต์ของกรรมการแล้วเรียกว่าแทบไร้ที่ติ
มาดูกันครับว่าคะแนนในเพลงนี้ของลูกปัด
เธอจะได้ไปเท่าไหร่ ถ้าได้เยอะแล้วก็ปันปันเจองานหนักแน่นอน
ในรอบนี้ลูกปัดทำได้
คะแนน ว้าว

สถานการณ์ตอนนี้เรียกว่าสร้างกำแพงไว้สูง
ส่งความกดดันไปถึงปันปันเป็นที่เรียบร้อย
ผมจะสู้ครับ ปันปันไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วครับ
สูสีมากๆเลยครับเพลงที่คุณจะร้องตอนนี้คือ

เจ็ด ครับ คะแนนข้ามรุ่น สิบสี่ คะแนนนะครับโอ้ไม่

ไม่ชอบให้คู่นี้มาเจอกันตอนนี้เลยอะ
ควรจะไปเจอกันรอบชิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อาวุธที่ปันปันเลือกมาใช้ เพื่อหวังกำจัดลูกปัดที่สร้างกำแพงไว้สูงลิบ
เพลงนี้กลับมีคะแนนข้ามรุ่นแค่เพียง สิบสี่ คะแนนเท่านั้น
แมตช์สำคัญแบบนี้ก็ถือว่าอันตราย
เขาจะทะลุผ่านเข้ารอบไปได้หรือไม่
ไปเอาใจช่วยปันปันกันครับ
อาจจะมีบางทีฉันดูสับสน
มีใครบ้างไหมสักคน
ยอมทนรับฟังเรื่องราว
บ้านที่มี บางทีก็เหมือนไม่มี
มันคือนรกดีๆ
บางทีฉันก็ปวดร้าว

ดูใครเขาพร้อมครอบครัว
ทำไมฉันมีแต่ตัว
หวาดกลัวไม่รู้เรื่องราว
รู้บ้างไหมในหัวใจ
มันร้องหาใครสักคน
คอยปรึกษา คอยเข้าใจ
ไม่ขอมากไปกว่านี้

วันนี้หัวใจสับสน
เกิดกำแพง กำแพง
ที่มองไม่เห็น

เกิดปัญหา ปัญญาก็มีแค่นี้
ผ่านฝนแดดสิบแปดปี
เป็นทางแยกอันตร
อาจจะเหมือนอนาคตฉันไม่มี
ใครใครเขามองไม่ดี
แต่ใครจะรู้ข้างใน
รู้บ้างไหม ในหัวใจ
มันร้องหาใครสักคน
คอยปรึกษา คอยเข้าใจ
ไม่ขอมากไปกว่านี้
สิบแปดฝนสิบแปดหนาว
มันร้าวในใจสิ้นดี
อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี
วันนี้หัวใจสับสน

ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน
คอยปรึกษา คอยเข้าใจ
ไม่ขอมากไปกว่านี้
สิบแปดฝนสิบแปดหนาว
มันร้าวในใจสิ้นดี
อย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี
วันนี้หัวใจสับสน

ไปด้านอื่นก่อน เลยไม่ไหว

น้องปันปันเนี่ย เป็นคนที่มีการ control perfect
ในบางเรื่องพี่ชอบปันปัน มากกว่าลูกปัด
แต่บางเรื่องชอบลูกปัดมากกว่าปัน
อย่างเช่นการออกคำเนี่ย
ปันออกคำภาษาไทยได้เป็นธรรมชาติมาก
อะอันนี้คือเรื่องที่ปันปันพี่ชอบมากกว่า
แต่ในบางเรื่องที่ชอบลูกปัดมากกว่าก็มี
แต่ในเพลงสิบแปดฝนเนี่ยจริงๆต้องการพลัง ที่มากกว่านี้ในบางช่วง
แต่ว่าการ control ที่ดีบางครั้งมันก็กลายเป็นดาบสองคม
ทำไมครับ แปลว่าเลย control ไปซะหมด
แต่ว่าปันปันร้องแล้วเนี่ยมันจะดูเนียนกริบไปหมด
ครับมันถูก ทุกโดสอันนี้คือสิ่งที่ที่ที่จะแนะนำนะครับ
เพราะว่าเพลงแบบนี้ถ้าฟังคุณเสือร้องเนี่ยจะรู้เลยว่า

แต่ต้องบอกว่าแค่อายุ สิบสอง ร้องขนาดนี้ก็ต้องตะลึงแล้ว นะครับโอ้โหก็แน่นอนครับ

คือคือปันดีหมดเลยทุกอย่าง
แต่คราวนี้พี่นีว่ามันอาจจะเป็นเพราะการไล่ลำดับของการเล่าเรื่อง
ปันปันร้องดีนะปันร้องดีหมดเลยนะ
แต่ปันมีระดับสิบมาตั้งแต่แรกเลย

พี่ก็เลยบอกโหมัน hurt มาตั้งแต่แรกเลยว่ะ

คือเป๊ะมาก
ถูกต้องทุกโน้ตนะฮะ
แล้วก็พลังเสียงก็เกินเกินวัยมาก
ซึ่งซึ่งแน่นอนก็คงเป็นประสบการณ์การเล่นละครเวทีมาด้วย

นี่ผมพูดกับทั้งคู่เลยจงภาคภูมิใจ
กับสิ่งที่ได้ทำในวันนี้คือ
เรียกว่าทำเกินที่พวกเราคาดหวังไว้เยอะมาก

ขอบคุณคำชมจากกรรมการนะครับ
และเชิญลงคะแนนได้เลย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ผมขอบพระคุณมากครับ น้องปัน
ลุ้นกันหัวใจแทบวายครับ และเราก็ได้สาวน้อยสายดีว่าลูกปัดศิรพัฒน์
ผ่านเข้ารอบมาเป็นคนสุดท้าย และนี่ก็คือโฉมหน้าของแชมป์ที่ผ่านเข้ารอบในสาย เอ
สวยเก่งมงลงเป็นห้าสาวห้าสไตล์ที่โหดเอาเรื่อง
ตามมาด้วยเอิญเอิญครูสอนร้องเพลงอายุ ยี่สิบสอง ปี กับจุดแข็งคือ
แก้วเสียงใส บวกพลังเสียงที่สะกดทุกสายตา
ตามมาด้วยตัวแม่สายอารมณ์แชมป์กลุ่มสามแนนมาริสา
เทคนิคการร้องทำได้ดี มีคุณสมบัติของการจะเป็นนักร้องที่ดี
คนที่สี่สาวน้อยสายลูกกรุง เสียงใสดังระฆังแก้ว

และคนสุดท้ายลูกปัดศิรพัฒน์นางพญาสายดีว่า
เตรียมตัวให้ดีด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
และเธอทั้งห้าคนนี้ครับ ก็จะต้องมาสู้ข้ามรุ่นกับแชมป์อีก ห้า คนของสาย B
กับการต่อสู้เปิดฉากของโลกอีกใบให้มาห้ำหั่นกัน แสงนวลนวล
ชวนให้คนคลั่งไคล้
กับการร้องข้ามรุ่นด้วยเพลงลูกทุ่ง
ติดตามชมความมันครั้งใหม่ในรายการร้องข้ามรุ่นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง